คดีหลักก็ครูปรีชากับหมวดจรูนนะคะ

อาจารย์ปรเมฆรองอธิบดีอายการ

หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางอายการแถลง
ส่งสำนวนคืนให้กับตำรวจกองปราบ
เพื่อให้กองปราบส่งสำนวนไปยังปปชนะคะ
เพราะว่าคดีของทางครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
ที่ให้การเท็จมันไปเชื่อมโยง
กับคดีการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ

ทำให้พลตำรวจรีสุทธิปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ก็เลยโอนสำนวนไปที่ปปช.
ดังนั้นวันนี้นะคะทางทนายความ

เขาก็เลยบอกว่าถ้าโอนสำนวนไปแบบนี้แล้ว
เขาก็ทำเรื่องขอคืนเงินประกันจากทางศาล

ครูปรีชาไคร่ครวนกับเจ๊บ้าบิน

ทั้งคู่ก็เป็นผู้ต้องหาในความผิด

แก่เจ้าพนักงานไปที่สารอาญารัชดาพิเศษ
เพราะว่าครบกำหนดฝากขังแล้วค่ะ

ทนายความครูปรีชาคือทนายวรยุทธ์

ก็เลยทำเรื่องขอคืนเงินประกันด้วยค่ะ

เดี๋ยวจะต้องให้ปปชเป็นผู้พิจารณาว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไรยังไง
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงนะคะวันนี้

ทนายวรยุทธ์ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็ต้องรอให้ตำรวจกองปราบ

แล้วถึงจะต้องมีการดำเนินการต่อไป
ก็จะทำหนังสือนำพยานหักล้าง
ส่งไปทางปปชพิจารณาแล้วก็จะขอความเป็นธรรมไปพร้อมกันเลย

ครูปรีชาบอกว่าดีใจนะคะ
ที่อายการมีความเห็นสั่งโอนสำนวนกลับไปที่กองปราบ

รู้สึกว่าการทำงานของแต่ละหน่วยทั้งตำรวจอายการ
ทำงานด้วยความยุติธรรมแล้ว
ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็รู้สึก ว่าการทำงาน
ในแต่ละด้านของเจ้าหน้าที่
ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกองปราบปราม
หรือ สำนักงานอัยการสูงสุด
ซึ่งจริงแล้วทุกท่านก็ทำงานด้วยความยุติธรรมครับ
ทุกข้อหาก็ปฏิเสธนะครับเพราะไม่เป็นความจริงครับ
แล้วในใจครู ลึก ยัง ยืนยันยังยืนยันนะฮะว่าหวยเป็นของครูปรีชา ยืนยันครับว่าหวยเป็นของครูแน่นอนครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้เราก็จะต้องทำหนังสือเข้าไปที่ปปชครับ
แล้วก็นำพยานหลักฐานที่เรามีอยู่นะฮะที่เป็นประจักษ์พยานนะฮะ
ที่จะหักล้างความเห็นความเห็น การวินิจฉัยของกองปราบนะฮะ

มีของเก่าบางส่วนแล้วก็ของใหม่ที่ผมไปติดตามพบมานะฮะ
แล้วก็ที่จะสามารถดำเนินการได้ครับ
ส่วนเรื่องของเงินประกันนะคะก็สามารถขอถอนคืนได้ทั้งหมดค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ดูทุกคนยิ้มแย้ม
ครูปรีชาเจ๊บ้าบินทนายความก็ดูยิ้มแย้มตอบคำถามสื่อมวลชนแบบเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องของสำนวนคดีนะคะคุณผู้ชมทางเลขาธิการปปชนายวรวิทย์สุขบุญบอกว่า
ตำรวจส่งสำนวนคดีนี้ไปให้ปปชแล้วเมื่อ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ก็ให้รวมสำนวนที่ส่งไปให้ก่อนหน้านี้
ก็คือสำนวนในกรณีที่มีการกล่าวหาอดีตผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี
ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้า
ในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำให้การในสำนวนคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทกาญจนบุรี
สำนักงานปปชรับสำนวนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็มอบหมายให้สำนักไต่สวนภาครัฐหนึ่งรับไปดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนสนใจค่ะก็เลยสั่งการไปแล้วว่าให้ดำเนินการโดยด่วน
พอหลังจากปปชพิจารณาเสร็จสับเรียบร้อยก็ต้องส่งเรื่องกลับไป
อายการสูงสุดอีกทีนึงนะคะเพื่อให้พิจารณาในการสั่งฟ้องหรือไม่
เมื่อสักครู่เราก็ถามอาจารย์ปรเมฆอยู่ ว่าไปปปชแล้วยังไงต่อเนี่ย ใช่ค่ะ
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าจากปปชปปชก็ไปอายการนะ
แต่ว่าเป็นอายการของสารทุจริตที่จะไปที่สารทุจริตเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ
เพราะฉะนั้นสำนวนคดีที่ตำรวจกองปราบทำอยู่กรณีครูปรีชากับเจ๊บ้าบินแจ้งความเท็จ
แจ้งความเท็จกันแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาก็คือไปบอกว่าหมวดจรูนเขา
ลักทรัพย์ลักลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปเลยเนี่ย
ตรงนี้แจ้งความเท็จก็เพราะว่า มีนายตำรวจ อดีตภูมิครับการกาญจนบุรีเนี่ย
เข้าไปเกี่ยวข้องยุ่งเหยิงทำให้สำนวนเป็นอย่างนี้

ใช่ค่ะเพราะว่าแยกเป็นสองสารเพราะว่าในส่วนนี้เป็นสารอาญา
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสารคดีทุจริต
เพราะฉะนั้นคดีนี้ท่านต้องตามดีนะฮะ

คู่กรณีตอนนี้ไปฟ้องเองที่สารอาญาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีอีกแล้ว

คือก่อนหน้านี้ครูปรีชาเพิ่งไปฟ้องนะครับ
ตอนที่อายการบอกว่าให้กองปราบส่งสำนวนไปปปชเนี่ย
ครูปรีชาก็เลยอ้าวถ้าอย่างนั้นไปฟ้องเองดีกว่า
ฟ้องตรงที่ศาลกาญจนบุรีเลยว่า

ไป ลักทรัพย์อะไรยักยอกทรัพย์เข้าไปความจริงก็อยู่ที่สารแพ่งอยู่แล้วด้วยนะ